ว่าไปเชียงใหม่มา

มีแต่เขม่าของการเผาปงเผาป่ามา
แล้วก็เรื่องของการเผาป่าก็ยังมีอยู่ใช่ไหม

ไฟป่านั้นเกิดจากน้ำมือมนุษย์ ย้ำทุกครั้งว่าไอ้ต้นไม้ไม้ไผ่สีกันสีกันแล้วเกิด
ไฟเนี่ย ไม่มีแล้ว ครับ และอันนี้ผมก็ว่าน้ำมือของมนุษย์
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดไฟป่าไหม้บนภูเขาที่อำเภอเสมิง
มันลุกโชนแบบนี้เลยครับทั่วทั้งภูเขาครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คือภาพของไฟป่าที่กำลังลุกไหม้บนภูเขา
บริเวณบ้านสาลาตะบนเสมิงใต้อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่
ภาพนี้มีคนถ่ายเอาไว้นะครับแล้วก็แชร์ลงเพจเฟซบุ๊ก
นี้ดังนะผมเคยไปทำข่าวจากเบาะแสของเพจนี้ด้วย
เป็นภาพที่ถ่ายจากชุมชนพื้นราบมองขึ้นไปจะเห็นไฟป่าเนี่ย
ฉาบทั่วไปทั้งภูเขานะฮะสีแดงฉานทีเดียวนี่นี่นี่
ดูเหมือนลาวาไหมนี่ มันไม่ใช่ลาวา โอ้โห
แต่มันคือไฟป่าที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์
เจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่สามารถควบคุมไฟป่าให้อยู่ในวงจำกัดได้ครับ
จากมันเป็นภูเขาสูงนะครับแล้วก็เป็นผาหิน
มีป่าไผ่แห้งด้วยซึ่งเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ย
มันจะลุกลามอย่างรุนแรงควบคุมได้ยากเจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังเข้าดับไฟ
ตลอดทั้งคืนและล่าสุดนะครับเก่งจริงเจ้าหน้าที่
นี่คือวิธีการหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
สิ่งแวดล้อมเนี่ย ตักน้ำไปเพื่อ
บรรเทาความร้อนจะบอกว่าดับไฟเลยเนี่ย
คงโกหกเกินไปอะนะเพราะน้ำมันน้อยเพียงแต่ไปทำให้
มันเกิดแนวเพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยมันลามออกไปนะครับซึ่ง ภารกิจแบบนี้ ค่ะ
ผมเคยทำนะฮะตอนนี้เนี่ยควบคุมได้แล้ว
ไฟป่าแต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายนะครับ
เขาทำงานกันดักนะครับเจ้าหน้าที่นะฮะ
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า ก๊อฟก็เคยไปเนี่ยอืม
กว่าที่เขาจะเดินตบไฟตบไฟแต่ละจุดเนี่ย
เหนื่อยมาก อืม ร้อนไหมเอาเอาเอาแค่แดดทุกวันนี้ก่อน
คุณร้อนไหม เจ้าหน้าที่เสือไฟเนี่ยเขาต้องเดินตามแนว ร้อนมาก
แล้วตบไฟตบเอาไม้ตบไฟตบตบตบตบยากลำบาก
หยุดเผาเถอะนะครับช่วยกันนะฮะวิธีการอื่นเยอะแยะ
คนในพื้นที่ก็บอกว่าเหตุผลที่ชาวบ้านไปเผาเพราะว่าต้องการจะให้วัชพืชหน้าดินอะ
มันหายไปแล้วจะได้มองว่าเห็ดโคนมันขึ้นตรงไหน
จะได้ไปเก็บเห็ดโคนเนี่ยเอามาทำกินเอาไปขายแต่เป็นวิธีที่มันสร้างมลพิษไง
อีกสาเหตุหนึ่งนะปุ้ยคือการล่าสัตว์คือเผาแนวนี้ไง
เผาแนวนี้ให้สัตว์มันหนีจากแนวนี้มาแล้วตรงนี้ตัวเองก็ดักล่อดักยิงอยู่
นี่แหละครับปัญหามันเกิดจากมนุษย์ทั้งนั้นนะฮะ
ลพิษเวลามันไปเนี่ยมันควบคุมไม่ได้มันไปไปใช่ไหมคะ
เชียงใหม่มันติดท็อปของโลกอะฝุ่นควันอะ
เชียงใหม่นี่อันดับหนึ่งอันดับสองของโลกตลอดนะครับ